คุณผู้ชมฮะดูเหตุขโมยขโจรกันบ้างนะฮะจนพ่อค้าขายลูกชิ้นบอก
สุดจะทน พ่อค้าสุดจะทนจริงนะฮะตามหาถังแก๊สมรดกจากพ่อ
ถังแก๊สมันมีคุณค่าทางจิตใจและอีกอย่างเป็นสิ่งไว้ทำมาหากิน
ใช่นี่มันโดนทั้งสองดอกเลยนะเครื่องมือทำกินด้วย

พ่อค้าบอกแบบนี้นี่ผมเอากล้องวงจรปิดเอาภาพมาให้ดูเลยนะ
ใครสามารถแจ้งเบาะแสจนจับโจรรายนี้ได้
ท่านจะได้กินลูกชิ้นจากร้านผมฟรีเลยทั้งสัปดาห์
คุณจะกินกี่ลูกดีจะกินกี่โลกินเข้าไปเลย
เขาบอกเป็นลูกชิ้นยืนหนึ่งสูตรบุรีรำแต่มาขายที่ชนบุรีนะ
คุณผู้ชมฮะจากกล้องวงจรปิดเห็นเลยนะครับ
คนร้ายรายนี้เป็นชายผอมสูงสวมเสื้อกั๊กมีแถบสะท้อนแสงด้วย
คือเขาบอกว่าชุดมันคล้ายยูนิฟอร์มของพวกกาด

เดินวนเวียนอยู่บริเวณรถเข็นสำล้อที่เปิดเป็นร้านขายลูกชิ้นนะครับ
หลังจากนั้นเดินกลับไปที่รถจักรยานยนต์แล้วเข็นรถมาจอด
ก่อนที่จะก่อเหตุเข้ามาลักถังแก๊สขนาด สิบห้า กิโลกรัม

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
อย่างที่บอกไปพ่อค้าขายลูกชิ้นสุดทน
เศร้าก็เศร้าโกรธก็โกรธนะฮะ
คุยกับผู้สิทธิ์ข่าวของเราบอกว่าร้านของผมเนี่ยนะครับ
ซึ่งอยู่ตรงหลังท่ารถเขตเทศบาลเมืองพนัฐนิคมที่ชนบุรีนะ
พ่อค้าชื่อพ่อค้าสันติสุขสวัสดิ์
พ่อค้าบอกว่าคนร้ายเป็นชายครับ

แล้วก็โอ้โหมาสำรวจตามหน้าบ้านพักของชาวบ้าน

ซึ่งผมจอดรถเข็นขายลูกชิ้นทอดไว้
ภายในตัวรถเข็นนะผมมีถังแก๊สหนึ่งถัง

หัวขโมยรายนี้เข้ามาก้มเงย
แล้วน่าจะโอ้โหทั้งแก้เชือกทั้งคลายวาว

แล้วก็อะไรนะดึงสายดึงอะไรออกนะครับ
แล้วไม่รู้วิธีการไหนเขาถึงปลดกุญแจได้
แล้วก็ยกถังแก๊สขี่หนีไปนะครับ
พี่สันติยังเล่าให้ฟังบอกถังแก๊สนี้มูลค่าอาจจะไม่มากนะ
แต่สำหรับผมนะพี่ฟังไว้นะ อยากให้จับคนร้ายได้ครับ
มันมีคุณค่าทางจิตใจมันมีมูลค่าทางจิตใจมาก
เพราะเป็นสมบัติที่พ่อยกไว้ให้ผมเพื่อทำมาหากิน
คุณมันเป็นสัญลักษณ์ทางใจนะ

ถ้าใช้ให้นานหมายถึงว่าลูกจะได้ทำงานทำมาหากินได้ตลอดไป
เขาก็เลยเสียใจมากกับถังแก๊สที่หายไป
แล้วก็สุจทนบอกว่าใครสามารถแจ้งเบาะแสจนจับคนร้ายเนี่ย

มาทานลูกชิ้นนะสูตรบุรีรำแสนอร่อยยืนหนึ่งได้เลย

ไม่ใช่ไม่ใช่ ครั้งแรกครับ

แม่ให้มาทำมาหากินมาขายของอยู่ที่พนัสครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนขายลูกชิ้นปลาระเบิดทอดครับ ครับ

ถังแก๊สโดนขโมยไปแล้วมีใบเดียวด้วยครับ
นี่ฮะผมมีใบเดียวของผมเนี่ยพ่อให้มานะฮะ

เพื่อให้ตำรวจช่วยตามตัวคนร้ายและตามถังแก๊สคืนมาให้ได้นะฮะ
เพื่อใช้ในการทำมาหากินต่อไปนะครับ
เนี่ยพอได้ถังแก๊สเก่าคืนมามันก็จะรู้สึกอุ่นใจว่านี่ของพ่อฉัน
แต่ถ้าต้องไปซื้อถังแก๊สใหม่คุณมันแบบทางใจนะ
ถึงแม้ว่าถังนี้พอใช้หมดแล้วก็ต้องเปลี่ยนถังใหม่อยู่ดี
แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่ามันส่งผลกระทบกับความรู้สึกคุณ
เขาอาจจะเก็บถังนี้ไว้แล้วเติมเอาไงเติมเอาเติมเอาเติมแก๊สเอา